ย้อนสอนได้ไงวะน่ะ
จอนวิภาเนี่ย
ไอ้ย้อนไก่ด้วยนะ ไก่ไม่ได้
ลุงมันจะกลับได้ยังไงแล้ว

แล้วทางนี้มันกลับได้ที่ไหนล่ะ
ลุงวนกลับเลยมันกลับไม่ได้
แล้วมันล้อซ้ายยังไงแล้วมันจะตายเอา

อ่าคือแล้วถนนวิภาวดีด้วย
รถวิ่งเร็วอยู่แล้วนะคะถนนเส้นนั้น
แล้วย้อนสอนไปไกลเชียวเนี่ย

คือพอรถโล่งรถก็วิ่งกันเร็วเห็นไหมนะฮะ

ไปเส้นทางเดียวกับกับ

จากดอนเมืองมุ่งหน้าจะเข้ามาทาง
วิภาวดีในกรุงเทพ

ต้องเข้าไปด้านในนู้นถึงจะเข้าด้านในกรุงเทพ

ทุกผู้ชมครับคุณเจนะฮะเจ้าของคลิปบอกว่าเพิ่งเลิกงานนะครับ

แล้วก็มองไปที่นะฮะ ถนนเนี่ยฮะ
ฝั่งนี้ต้องมุ่งตรงไปทางรังสิต

อันนี้ต้องชื่นชมเลยนะพลเมืองดีนะครับ

ถ้าเกิดเมายิ่งปล่อยไปก็ยิ่งอันตราย

เกือบสิบกิโลเมตรก็มาทันตรงนี้
แล้วคุณเจก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปดักหน้า

ให้เปิดกระจกเปิดกระจกลงมาคนขับ
โอ้โหเป็นคุณลุงแล้วคุณตาแล้วด้วยซ้ำอายุแปดสิบสามปีอะ
แกก็งงนะคุณเจบอกนี่ทำไมขับมาแบบนี้อะไรยังไง
เหมือนแกก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ ตอบอะไรก็งง
คุณเจก็บอกนี่ลุงต้องนี่เลยนะ คือลุงบอกเอาแล้วจะให้กลับยังไง
คุณเจบอกก็นี่ก็วกรถหลักกลับเลยแค่หักเลี้ยวขวาวกรถกลับ
ก็เป็นทางเดียวกับคนอื่นเขาแล้ว แกก็เหมือนงงไม่เข้าใจ
สุดท้ายคุณเจก็เลยเอางี้คุณลุงขอโทรศัพท์มือถือหน่อย
มือถือแล้วก็ติดต่อเอาเบอร์โทรที่โทรกลับบ้านให้หน่อย
โอ้ยแล้วปล่อย ให้มาขับรถได้ยัง ไงคะน่าเป็นห่วงมาก นะ ลุง มันจะกลับ ได้ยังไง แล้ว ลุงต้อง
คือที่บ้านก็ไม่รู้เหมือนกันว่าออกมาตอนไหนยังไง
เพราะมันตีหนึ่งกว่า คุณเจก็เลยเอาแจ้งพิกัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เป็นเพื่อนเพื่อไม่ให้คุณลุงเนี่ยขับรถไปไหนต่อ

พอดีผมขับรถกลับบ้านนะครับ
แต่วันนั้นผมขับรถกลับบ้านกับน้องที่ทำงานนะครับ

ผมเห็นรถกระบะขับมาแปลก
ขับย้อนสอนมาจากเส้นวิภาวดี

คือมันตรงตรงกับไอ้ที่เบี่ยงซ้ายไปทาง

สะพานข้ามไปเส้นรัชดาครับ

ผมบิดไปดักข้างหน้าเผื่อที่แบบว่า

เบี่ยงเข้าไปทางขวาเข้าไปในทางเส้นวิภา

ต้องชื่นชมคุณเจพลเมืองดีท่านนี้จริงจริงค่ะ ครับ